มาดูเรื่องของผู้หญิงคนนึงนะคะก็จะแต่งรถกระบะ
คือก็ตั้งใจว่าจะทำสี่รถนะคะแล้วก็เสริมเครื่องนิดหน่อย
แต่ปรากฏว่าโอ้โหลุกลามบานปลายค่ะ
รถเนี่ยหลังถูกส่งไปทำเครื่องปรากฏว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผ่ารถออกมาดูเจอสิ่งนี้ค่ะ

นี่ค่ะเป็นไม่น่าเชื่อนะมันอยู่ในท่อของรถแบบนี้
แล้วเขาก็บอกว่านี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุที่ทำให้รถเนี่ยแหมกลับมาแล้วขับไม่ค่อยดีเลย

อย่างที่เราเห็นนะคะท่อนะคะมีผ้าคิริ้วสีแดงอุดอยู่นะคะ
ท่อเครื่องยนต์ของรถกระบะเนี่ยเจ้าของภาพเอามาเผยแพร่ในสื่อออนไลน์
บอกว่าเอารถไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่งแล้วรถอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
พอเสร็จแล้วเอารถกลับมาใช้ปรากฏน้ำมันเบรกรั่ว
อู่นี้รับทำเครื่องยนต์ก็ไปคุยกันตัดสินใจซ่อมหลายจุดเลย
เสร็จแล้วเอารถกลับมาใช้ปรากฏว่าหนักกว่าเดิม
ขัดข้องหนักกว่าเดิมก็เลยเอากลับไปที่อู่นั้นอีกครั้งหนึ่ง
ไปผ่าเครื่องดูจนกระทั่งพบเมื่อภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ผ้าคีริ้วเนี่ยมันไปอยู่ในท่อได้ยังไงนะคะแล้วตรงนี้หรือเปล่า
ที่ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยขัดข้องนะคะทางอู่แจ้งบอกว่าต้องซ่อมอีกครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้นานนะใช้เวลากว่าสามเดือนคิดเงินมาเสร็จสับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
มาตรวจสอบพบว่าโอ้โหอะไหล่หลายชิ้นเนี่ยมันแพงเกินจริง
แล้วบางส่วนมันก็ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ในการใช้งาน
ก็รู้สึกว่าเกิดความไม่เป็นธรรมนะคะ
คุณเฟิร์นกับคุณเอฟค่ะคู่สามีภรรยาเจ้าของโพสต์เนี่ย
วันนี้ไปแจ้งความนะคะคดีช่อกงเอาผิดกับอู่รถ
ที่เอาผ้ามาใส่ในเครื่องยนต์จนเป็นต้นเหตุให้เสียหาย
บอกว่าอันนี้เป็นการกระทำโดยเจตนา

ปรึกษาช่างรายหนึ่งที่ปฐุมธานีแล้วเอาหลักฐานข้อมูลการเรียกเก็บค่าซ่อมของอู่นี้

ไปคุยกับทางอู่หน่อยค่ะนี่คือคุณอภินันหรือคุณเอ็มเจ้าของอู่นะคะ
ยืนยันบอกไม่รู้เรื่องผ้าคีริ้วที่ไปยัดในท่อนะคะ
จะรู้ตอนเปิดเครื่องตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ

ราคาค่าซ่อมเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นบาทมันสูงเกินจริง
ก็ขอชี้แจงว่าเป็นการซ่อมแซมตามอาการและสภาพความเสียหาย
ถ้าไม่สบายใจก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหายในส่วนเกินคืนให้ค่ะ อืม ตรงนี้เรารู้เห็นไหม ผมไม่ได้เป็นคนทำครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมี อีกอู่หนึ่งผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันครับ ให้เรื่องมันจบแค่นี้ครับ ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ไม่อยากให้มันสาวความยาวสาวความยืดไปต่อความยาวสาวความยืดตกไปนะครับนะครับ แต่เราก็คิดว่าผ้านี่ไม่ได้มาจากร้านเราแน่นอน ผมไม่ได้อยากจะทำ

มีงานผมเปิดอู่มาผมมีจดทะเบียนการค้าผมเสียภาษีเรียบร้อยแล้ว ในกรณีครับในกรณีที่ว่าราคาการซ่อมในครั้งนี้ครับแพงถึงหนึ่งแสนหกหมื่นบาท ตรงนี้เรา เป็นยังไงบ้างครับตรงนี้มันเกินจริงไหมหรือ มันไม่

แสนเจ็ดหมื่น บาทก็ให้ก่อนเลย

ที่เหลือก็จะ จ่ายให้ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ อืม ครับ